แฟนคลับน้องเฟื่องในช่วงสายตรวจโซเชียลเยอะมาก

สวัสดีคุณผู้ชมนะคะเจอกันวันศุกร์แบบนี้ค่ะ
ขอบคุณที่ส่งข้อความมาด้วยนะคะ
แล้วก็วันนี้มีข่าวมาอัปเดตกันเช่นเคยนะคะ

เราเล่าเรื่องของดราม่าในระดับมหาวิทยาลัยกันไปเยอะละ
คราวนี้เป็นประเด็นร้อนในระดับโรงเรียนกันบ้าง

บอกว่าเหตุการณ์ที่คุณครูให้นักเรียนก้มกราบ
ต่อหน้าเพื่อนหลายร้อยคนหน้าเสาทง

เป็นเรื่องของเต้าหู้ไข่เด็กก้มกราบอืม
เรื่องนี้มีปมเยอะ
เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันนะคะ
ไปดูอันนี้เป็นเหตุการณ์มีเสียงบรรยากาศก่อนนะคะ
ไม่ว่าจะกินกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ต้องแพ้ แต่ครูได้พิสูจน์เห็นแล้วว่าเขาไม่แพ้ คุณครูกล่าวว่าเรื่องนี้จะจบก็คือขอขมาแล้วจบ แต่ถ้าไม่จบคุณครูจะพาไปตรวจเลือด เอาไหมคะ เอาไม่เอา
แล้วคุณจะเอาอะไรคะ ค่ะ น้องคุณลงไปคุณขอโทษให้เรียบร้อย

นี่ไงมันแบบถึงขั้นต้องกราบกันเลยเหรอ มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอคะ

มันก็เลยคนก็เลยวิจารณ์ว่าขนาดนั้นเลยเหรอ?

น้องเขาแพ้เต้าหู้ไข่
ด้วยการที่คุณหมอวินิจฉัยมาว่าเป็นอย่างนั้น
ลองไปทานซิไปทานเต้าหู้ไข่
อีกรอบนึงปรากฏน้องไม่แพ้ก็เลยต้องก้มกราบ
แล้วก็แบบ แล้ว แพ้เต้าหู้ไข่มันเสื่อมเสียชื่อเสียงของโรงเรียนตรงไหนเนี่ย คือทำไมมันต้องยิ่งใหญ่ อืม
นะคะ ประเด็นนี้แหละกำลังถกเถียงกันเยอะนะคะ ในโลกออนไลน์ค่ะ
ก็คุณครูวิชาวิทยาศาสตร์โรงเรียนในจังหวัดสุรินทร์เนี่ยบังคับให้เด็กนักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กราบเท้าขอขมาที่หน้าเสาธงต่อหน้าเพื่อนหลายร้อยคนนะคะ
สาเหตุคือน้องคนนี้เนี่ยตอนแรกไม่สบาย หลังจากกินเต้าหู้ไข่ในแกงจืด ซึ่งก็เป็นเมนูในโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนค่ะ
แล้วก็เลยไปรักษาที่โรงพยาบาลสังขะนะคะ แพทย์วินิจฉัยว่าแพ้เต้าหู้อะไปฟังเสียงบรรยายกันก่อนค่ะ
บอกว่า หนูบอกผู้ปกครองว่าหนูขึ้นพื้นน่าจะแพ้เต้าหู้อะค่ะ หนูอยากให้เรื่องนี้มันจบค่ะ
อยากให้เรื่องนี้มันจบจบยังไงบ้าง
จบแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอะค่ะ
ไม่ต้องบอกว่าใครผิดไม่ต้องบอกว่าใครถูกระหว่างครูหรือว่านักเรียน

นี่แหละค่ะเสียงของน้องนะคะ
พอคุณครูคนนี้เนี่ยซึ่งเป็นผู้ดูแลโครงการอาหารกลางวันทราบเรื่อง
ก็ตรวจสอบสมุดบันทึกการให้ยาของนักเรียนแต่ว่าไม่พบประวัติค่ะ
ก็เลยพิสูจน์ด้วยการให้นักเรียนลองกิน
ถ้าไม่ใช่ขอให้เด็กมากราบครูเนื่องจากเด็กนักเรียนโกหก
ทำให้อาหารกลางวันของโรงเรียนเสียหาย
ซึ่งผลปรากฏว่าพอน้องกินเต้าหู้ไปอีกรอบนึงเนี่ย
ตอนที่อาจารย์ให้เทสปรากฏว่าไม่มีอาการแพ้ค่ะ
ถ้าหากว่าผู้ปกครองนักเรียนบอกว่ากินอันนั้นแล้วแพ้กินนี่ก็แพ้
แล้วถ้าไม่มีหลักฐานครูเป็นคุณครู

ถ้าคุณครูไปเชื่อทุกๆคนเด็กโรงเรียนบ้านลำหาดก็ไม่ต้องกินอะไร

เป็นพี่ชายของเขาเขาก็ขึ้นมาแล้วเขาก็ขึ้นมาขังน้อง
บอกว่าในเมื่อเราผิดนะเรากราบคุณครูเลย
เอากราบเลย ทีนี้เขาก็ว่ากราบ

ใช่ ก็คือกราบเลยที่นี่พอเสร็จพอกราบทุกคนก็ให้ทุกคนปรบมือ
ว่านี่คือตัวอย่างของเด็กที่ดีกล้า

วันหนึ่งถ้าเธอโตเป็นผู้ใหญ่ เธอไปพูดบอกว่ากินตรงนั้นแล้วเธอแพ้
กินตรงนี้แพ้แล้วถ้าเป็นร้านอาหารใหญ่ๆ เขาฟ้องคุณตายไหม?
คืออันนี้พูดยากเหมือนกันนะเพราะว่า เราไม่รู้หรอกว่าเราแพ้อะไรบ้าง

เราไม่รู้ก็เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเรากินแล้วมันเกิดอาการ
ใช่แล้วพอดีว่าน้องไปหาหมอที่โรงพยาบาล
แล้วหมอก็ วินิจฉัยมา แบบนั้นด้วย หมอพูดมา
น้องเนี่ยไม่น่าจะมีความตั้งใจโกหกแต่เขาเข้าใจในเจตนาอาจารย์นะคะ

ทั้งสองมุมนะคะอันนี้เพจเลี้ยงลูกนอกบ้านนะคะ
หมอโอแพทย์หญิงจิราพรอรุณากูลกุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่น
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี

โพสต์เชิงไม่เห็นด้วยกับคุณครูค่ะ
ประจานเด็กต่อหน้าเพื่อนนะคะ
ระบุว่าการวินิจฉัยสาเหตุของอาการแพ้
แพทย์อาจทำได้แค่การคาดเดาแล้วก็เก็บประวัติไว้
เพราะสารต่างซึ่งเป็นสาเหตุนั้นมีมากมายค่ะ
แต่แม้ไม่มีประวัติหรือไม่เคยขอยารักษา
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดอาการไม่ได้
ซึ่งการทดสอบอาการนั้นไม่ควรทำเองโดยภารการนะคะ
เพราะว่าอาจเกิดอันตรายถึงชีวิต
และถ้าคุณครูอยากทราบสาเหตุในการโกหก
ก็ควรจะพูดคุยกับเด็กแทนการบังคับให้กราบ
มีหลายประเด็นนะคะลิสต์ออกมาเป็นข้อเลย
นอกจากนี้เนี่ยความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์
หลังเกิดกระแสวิพักษ์วิจารณ์เริ่มบานปลาย
จนถึงขั้นชาวเน็ตรายหนึ่งที่ไม่เห็นด้วย
ร้องเรียนต่อครูรุษภาให้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง

ทำความเข้าใจถึงอันตรายของอาการแพ้อาหาร
อาจทำให้หมดสติหรือถึงแก่ชีวิตได้
จนถึงเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้นะคะ
มีผู้ลงชื่อสนับสนุนแล้วเกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน คนค่ะ

เรื่องของที่บอกว่าพอบอกว่าแพ้อาหารเลย
ทำให้อาหารดูเหมือนกับว่าอาหารไม่ดี

อย่างที่บอกว่าถ้าไปกินร้านอาหารใหญ่แล้วแพ้แล้วเขาจะฟ้องไหม
คือมันไม่ได้แพ้เพราะว่าอาหารสกปรก
แต่คือเขาแพ้เพราะเขาแพ้สารบางอย่างในอาหารเหล่านั้น

หรือว่าอาหารนั้นเหมือนคนบางทีแพ้ถั่ว

ไม่ฟ้องหรอกเพราะ เพราะว่ามันแพ้ที่เราแพ้อาหารชนิดไหน
ไหน อย่างมันแพ้บางส่วนประกอบ ใช่

ต้องปรับมุมมองให้ตรงกันจูนให้ตรงกันด้วย
เข้าใจเจตนาแหละแต่ว่าอาจจะต้องพูดคุยให้นิ่มนวล

ใช่ค่ะเป็นว่าเห็นใจน้องนะคะ
เรื่องนี้ก็อยากให้จบเหมือนที่น้องบอกจริงนะคะ